คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นกันไปว่าคุณแม่ทาทาเนี่ยเขาพาน้องเรย์ไปเที่ยว
ซึ่งพากันไปเที่ยวถึงปลายจังหวัดแม่ห้องศรพร้อมกับคุณพ่อหมอฉัดอดุลด้วยนะคะ
ซึ่งนอกจากจะเป็นทริปที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขแบบสุดแล้ว
ทางด้านคุณแม่นาทายังเผยว่าเธอแล้วก็สามีเนี่ย

เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกชาย
เป็นต้นทุนชีวิตในอนาคตด้วยนะคะ

หลังจากได้เข้าโรงเรียนก็ทำให้เธอยิ้มหน้าบานเลย
เพราะว่าลูกชายชื่นชอบการไปโรงเรียนแบบสุด
ส่วนแววศิลปินนั้นมั่นใจว่า
คงจะอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วล่ะค่ะ
ก็สนุกดีค่ะสนุกมากเลยไปจัดกันที่ปลายนะคะ
ก็มีทั้งที่เป็นของของเล่นนะคะ
แล้วก็มีทั้งเงินที่ใส่ให้เขา

คือถามว่ามีแววไหมคะว่ามันก็

เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาแบบ

แต่ว่าในที่สุดแล้วคือจะเป็นนักร้องหรือเปล่า

ว่าน้องจะเป็นศิลปินตามแบบคุณแม่หรือเปล่า
ส่วนเรื่องทายาทคนที่สองนะคะ

ไม่พับโครงการอย่างแน่นอน
ตั้งใจไว้ว่าอยากจะมีเบบีให้ทันปีนี้
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีคิวงานยาวเหยียดข้ามปีก็ตามค่ะ

เพราะว่าก็ไม่อยากให้ห่างกับเบรกเขามาก
ธรรมชาติก่อนค่ะเพราะว่าเรย์ก็ติดธรรมชาติ

ด้วยระยะเวลาของของงานของ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีติดต่อมาถึงสองพันยี่สิบ

ไทมิ่งของเราก็ต้องแอบ

แอบกดดันว่าที่รักจะทำได้ไหม
คือไม่ใช่ยาวข้ามปีนะคิวงานของเธอเนี่ย
ยาวข้ามสองปีเลยสองพันยี่สิบเลยนะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วเนี่ย

ใช่นะคะก็ต้องหาเวลาเจียดมา
จากการซ้อมเต้นซ้อมโชว์ก็แล้วกันนะคะ